ฝรั่งเศสกลายเป็นประเทศหนึ่งในยุโรปที่ตกเป็นเป้าในการก่อการร้ายนะคะ
และตลอดสองปีที่ผ่านมาเกิดเหตุก่อการร้ายขึ้นหลายครั้ง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ได้เกิดเหตุนองเลือดขึ้น ซึ่งไม่มีใครคาดฝันว่าจะเกิดขึ้นที่สำนักงานนิตยสารชาลีแอบโดในกรุงปารีสนะคะ
โดยคนร้ายเป็นชายสองคนใช้อาวุธปืนบุกกราดยิงในห้องประชุมของกองบรรณาธิการ นิตยสาร ฉบับนี้ And Sharif Kouachi.
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นนักวาดการ์ตูน แปด คน
ตำรวจเปิดเผยว่าชนวนเหตุมาจากความโกรธแค้นที่ชาลีแอบโดลงภาพหน้าปกเป็นภาพการ์ตูนล้อเลียนศาสดาของศาสนาอิสลาม
จากนั้น หนึ่ง เดือนถัดมาเท่านั้นนะคะ คือวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ได้เกิดเหตุมือมีดบุกทำร้ายทหารที่รักษาความปลอดภัย
หน้าศูนย์ชุมชนชาวยิวในเมืองนิส
โดยคนร้ายค่ะเป็นชายอายุ สามสิบ ปี
ถูกตำรวจจับคุมตัวพร้อมสารภาพว่าทำไปเพราะความเกลียดชัง
ขณะที่เลือกโจมตีเหยื่อซึ่งเป็นทหารยิวค่ะ
และวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในปีเดียวกัน
ได้เกิดเหตุคนร้าย เก้า คนที่เคยสู้รบร่วมกับไอซิสในซีเรีย
ก่อเหตุระเบิดที่สนามกีฬาสตาร์เดอร์ฟรองซ์ค่ะ
แล้วเปิดฉากกราดยิงใส่ฝูงชนในงานคอนเสิร์ตในโรงละครบาตากรอง
ซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน
และบาดเจ็บอีกถึงสามร้อยห้าสิบคนนะคะ
และในวันต่อมากลุ่มไอซิสออกมาอ้างว่า
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุโจมตีครั้งนี้ค่ะ